ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เจ็บที่ไว้ใจ
เจ้าของร้านโชห่วยที่หนึ่งนะคะเขาไว้ใจลูกน้อง
ให้ลูกน้องเนี่ยนำสินค้าไปส่งกระจายบริเวณร้านค้า
ร้านขายของชำต่างสุดท้ายลูกน้องค่ะ
พนักงานในร้านที่เป็นคนส่งของเนี่ยเชิดเงินไปสามแสนบาท
ไม่น้อยและนี่คือวงจรปิดตอนที่เห็นว่าอ่า
เขามีการรับเงินจากร้านค้าต่างที่เอาสินค้าไปส่ง
หลักฐานชัดนะคะว่ามีการรับเงินจากร้านค้าต่างๆแล้ว
แต่สุดท้ายไม่ยอมเอากลับไปให้นายจ้าง รับเงินจากลูกค้าไป
ถูกต้องไม่ยอมเอากลับคืนนายจ้างเจ้าของสินค้านะคะ
นี่คือภาพนาทีคนก่อเหตุนะคะทราบชื่อ คนที่ก่อเหตุคนนี้คือ
นายจิรวัฒน์นะคะเนี่ยค่ะเขายืนนับเงินโอ้โหมีความสุขเลย
เงินเต็มกระเป๋าสุดท้ายก็เชิดเงินหลบหนีไป
สามแสนบาทมีหลากหลายมุมเพราะว่าเขาเอาสินค้าไป
ส่งสองร้านด้วยกันนะคะ เป็นร้านที่ตั้งอยู่บริเวณตลาดสี่แยกพัฒนา
แบบสวยเลยอะธนบัตรเพียบนะคะก่อนจะฉกเงินหลบหนีไป
ทีนี้เรื่องนี้ค่ะได้รับการร้องเรียนจากเจ้าของร้านโชว์หวย
ที่เขาได้รับความเสียหายนะคะก็คือนายอธิวัฒน์ผิวอ่อนค่ะ
เขาเป็นเจ้าของร้านโชห่วยขนาดใหญ่เลยนะคะแล้วก็นำหลักฐานเนี้ยเข้าแจ้งความ
กับตำรวจสภเขาชมอยเรียบร้อยว่าถูกนายจิรวัตรคนเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
วัยสามสิบเอ็ดปีเป็นพนักงานในร้านเพิ่งเข้ามาทำงานในร้านได้สักประมาณเดือนกว่าเองนะคะ
เชิดเงิน สามแสนหกหมื่น บาทเกือบสี่แสนเลยนะพี่ก๊อฟเยอะมากหลบหนีลอยนวลนะคะ
ทีนี้ทางด้านของนายจิรวัตรเนี่ยค่ะคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เป็นพนักงานส่งสินค้าของร้านโชห่วย วันเกิดเหตุเนี่ยตัวจิรวัตรแล้วก็เพื่อนพนักงานด้วยกันอีกคนนึง
ก็นำของนำสินค้าไปจ่ายบริเวณร้านค้าร้านขายของชำสองร้านด้วยกันตามที่คุณผู้ชมเห็นในวงจรปิด
พอเก็บเงินได้ สามแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นแหละค่ะผ่านไปไม่ถึงชั่วโมง
โอ้โหติดต่อไม่ได้เลยนะทางผู้เสียหายเองโทรศัพท์ไป
ตัวนายจิรวัตรเองก็ตัดสายไม่รับสายทีเนี้ยทางผู้เสียหายก็เลยโทรหาเพื่อนพนักงานอีกคน
ที่เป็นลูกน้องด้วยกันที่ไปกับนายจิรวัตรนะคะ คนนั้นเนี่ยบอกว่า
จิรวัตรเนี่ยพอรับเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วจิรวัตรบอกว่าจะไปซื้อขนม
พอไปซื้อขนมเท่านั้นแหละก็หายตัวไปเลยแล้วช่วงจังหวะบางช่วงบางตอนก่อนที่จะอ้างว่าไปซื้อขนมเนี่ย
ตัวพนักงานคนนั้นบอกว่าได้ยินนายจิรวัตรโทรศัพท์หาใครสักคน
ปลายสายคุยกับใครสักคนพูดในธรรมนองว่ามาทันไหม
มาเมื่อไหร่มาหรือยังหรืออะไรแบบนี้สักพักหนึ่งก็หายตัวไปเลยนะคะ
สุดท้ายผู้เสียหายก็เลยนำหลักฐานนี้เข้าแจ้งความพร้อมกับตั้งรางวัลหน่อยค่ะ
ใครมีเบาะแสเห็นหน้านายจิรวัตรคนที่นั่งนับเงินอยู่ข้างหลังนั่นนะคะ
ใครเห็นหน้าเขาแจ้งเบาะแสกับตำรวจหน่อยแล้วกัน
ในพื้นที่จังหวัดระยองนะคะเขาจะให้รางวัลนำจับ หนึ่งหมื่น บาท
ลองฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยค่ะ ผู้ที่ให้เบาะแสมาจับคนนี้ได้ฮะ
ผมมีรางวัลให้หนึ่งหมื่นบาทช่วยช่วยวอนช่วยสังคมช่วยกันเพื่อนทุกคนนะ
ช่วยกันเพราะมันเป็นภัยเราประมาทเองอืมแต่ว่าเราก็อยากจะจับให้มันได้
เพราะเงินเรามันเยอะเราไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้ไง
ก็มาเอามาอยู่ที่บ้านด้วยอะไรด้วยอยู่ที่ห้องแถว อืมไม่คิดว่า
เขาเป็นคนใจเย็นค่อยพูดที่ตำรวจบอกมาที่ว่าสืบไปนะ
ครับ เห็นว่ามีคดีรักทรัพย์ยักยอกทรัพย์หลายคดี
น่าจะต้องฝีมือจัดแล้วไม่งั้นไม่ทิ้งรถไอ้เราก็ใจดีเกินไปครับ
คิดว่าเขามาอยู่บ้านเราตัวก็ เออไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ด้วยความประมาทของเราอะครับ โอ้โห จากคำให้สัมภาษณ์ผู้เสียหาย
จิรวัฒน์เนี่ยก็วีรกรรมไม่ธรรมดานะคะลักทรงลักทรัพย์ต่างๆเพียบเลย
ในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าของร้านโชว์หวยเข้าใจดีด้วย
ให้ที่อยู่อาศัยเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดโดนฉกทรัพย์ สามแสนหกหมื่น บาท
อะหลังจากนี้หวังว่าตำรวจจะเร่งติดตามตัววงจรปิดชัดนะ
ใบหน้าชัดเจนชื่อสกุลมีที่อยู่ตามบัตรประชาชน
ตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายหน่อยแล้วกันนะคะ ยังอยู่ที่